ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่นั่นเนี่ยมีชาวบ้านเนี่ยค่ะคำร้องกับสื่อว่าถูกในทุนเนี่ย
พาลูกน้องมาบุกบ้านมาทำลายข้าวของในบ้านมารื้อหลังคาบ้าน
จนบ้านเนี่ยเกือบพังเสียหายไปทั้งหลัง
อย่างที่เห็นอยู่แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
เป็นสภาพบ้านนะคะของนางพิมพาสันเสริญ
ชาวบ้านในอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งก็อยู่ในสภาพแบบนี้คือพังเสียหาย
หลังคาเนี่ยดูสิถูกรื้อออกไปจนหมดเลย
เพื่อนบ้านเนี่ยก็มาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก
นะคะ นางพิมพาเขาเล่าบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
นางสาวอรพันธ์ซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กเนี่ย
เขานำโฉนดที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่เจ็ดสิบตารางวา

ทำสัญญาฝากขายไว้กับในทุนในทุนเงินกู้

โดยกู้เงินมา สี่แสนห้าหมื่น บาท
รวมดอกเบี้ยเนี่ยก็คิดเป็นเงินอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสามพัน บาท
แต่ว่าได้เงินมาเพียง สองแสนเก้าหมื่น บาท
เพราะว่าต้องแบ่งเงินให้กับนายหน้าไปด้วย
สัญญาค่ะ ก็คือวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา นายสมศักดิ์พร้อมกับลูกน้องก็มาทวงถามเรื่องเงินกู้ ซึ่งนางสาวอรพันธ์ก็ขอผัดผ่อนไปอีกระยะ
ก็เลยทำให้นายสมศักดิ์ไม่พอใจ
ข่มขู่ว่าจะขับไล่ไม่ให้ไปไม่ให้อยู่เนี่ยตรงจุดนี้อีกต่อไป

ช่วงสักประมาณวันวันที่สามมีนาคมตอนบ่าย
นายสมศักดิ์พร้อมกับลูกน้องมากันร่วมสิบคนนะคะ
บุกกันมาที่บ้านของนางพิมพา
จากนั้นก็มารื้อทำลายข้าวของต่าง
ดูสิพังแบบนี้กระจัดกระจายกันไปเลยอะ

นางสาวอรพันธ์กับแม่เนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ช้างกลาง
โดยนางสาวอรพันธ์เนี่ยพร้อมจะจ่ายเงินคืนทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินต้นเนี่ยเจ็ดแสนบาท
แต่ในทุนไม่ยอมบอกว่าจะต้องจ่ายคืนเท่าไหร่รู้ไหมคะ
ล้านห้าแสนบาท

เบื้องต้นตำรวจจะดำเนินคดีกับนายสมศักดิ์ค่ะ
ข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำลายทรัพย์สิน
ส่วนเรื่องของเงินกู้ที่ทำสัญญาฝากขายนี่นะ
ก็จะต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลต่อไปนะคะ
ส่วนนางพิมพาและลูกสาวเนี่ยนะคะก็วอนแล้วค่ะ
ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยหาทางช่วยเหลือหน่อย
หรือว่าเจรจากับนายทุนรายนี้ให้ด้วยนะคะ
เพราะว่าโอ้โหจ่ายคืนเนี่ยนับล้านเลยนะคะ